โอ้โหเขาไปเอาสูตรอาหารรสเด็ดจากมาเลเซียมาขายที่เมืองไทย
ชื่ออาหารว่าลก

อาหารแบบนี้เป็นสไตล์ปิ้งย่าง

แต่ว่าถ้าพูดไปมันจะเห็นภาพไหมล่ะ
อธิบายได้ไม่หมดหรอก

ติดตามได้จากผู้สื่อข่าวคนนี้ของเรานะครับคุณอุบลรัฐนวลเนียม
เป็นเจ้าแม่อยู่ที่จังหวัดสงขลา
ตามหาความอร่อยอยู่ที่นั่นไปติดตามกับเธอกันเลยครับ
วันนี้ฝนพาคุณผู้ชมมาทานลกๆนะ
ต้องบอกว่าลกๆก็คือเป็นอาหารหลักของคนมาเลเซียเลย
ถ้าเปรียบกับบ้านเราแล้วนะคะ ก็เป็นสไตล์ลูกชิ้นปิ้งย่าง
แต่ที่มาเลเซียเขาก็จะเน้นในเรื่องของเนื้อและก็ผัก
ส่วนรสชาติจะเป็นยังไงนั้น เดี๋ยวเราไปชิมกันค่ะ
ลกๆ ไม่ใช่สกปรกหรือรกรุงรังนะคะคุณผู้ชม

เจ้าของร้านบอกว่าตัวเองมีแฟนอยู่ที่มาเลเซีย

เห็นลกวางขายกันเต็มเลย
แต่ที่ตัดสินใจเปิดร้านก็เพราะว่าเคยไปเที่ยวที่มะละกา
แล้วเห็นร้านสไตล์ปิ้งต้มทอดเหมือนร้านลูกชิ้น
แต่มีเนื้อสัตว์และผักไว้บริการด้วย
ส่วนความอร่อยของลกคืออะไรนั้น
ไปฟังเสียงเจ้าของร้านกันค่ะ
ความอร่อยของโลกเนี่ยจะมาจากน้ำจิ้ม
เพราะว่าน้ำจิ้มของลกๆเนี่ย มันจะมีความหอมความนัว
แล้วปกติคนจีนเนี่ยเขาเวลาเขาไปทานอะไรเนี่ย
เขาจะไม่ชอบที่จะนั่งกินแล้วให้คนทำมาให้

แต่คนคนจีนทางมาเลเซียเนี่ย
เขาจะชอบนั่งต้มแล้วทานเอง

เพราะว่าที่ไม้มันก็จะมีราคาว่าอันละสิบบาทสิบห้าบาทยี่สิบบาท

ลกเป็นอาหารสไตล์ปิ้งต้มทอด
ซึ่งวิธีการทานที่นี่จะมีทั้งลูกชิ้น มีเนื้อและผักเสียบเป็นไม้
โดยจะแช่ไว้ในตู้แช่แบบนี้ให้ลูกค้าได้เลือกตามใจชอบเลย
ซึ่งวัตถุดิบต่างๆ ทางร้านก็พยายามทำให้เหมือนกับที่มาเลเซียมากที่สุด
บางส่วนที่ไม่มีก็จะนำเข้ามาจากมาเลเซีย
นอกจากนั้นก็มีน้ำซุปให้เลือกมากถึง หก อย่างด้วยกัน คือ
มัสมั่นแกงส้ม ต้มยำ น้ำใสเย็นตาโฟ และกิมจิ
ส่วนน้ำจิ้มก็มีห้ารสด้วยกันก็คือ
มัสมันซีฟู้ดมะขามสุกี้และหมาล่า
ซึ่งต้องบอกว่าร้านนี้เอาใจนักชิมมากๆค่ะ
หนูพยายามจะประยุกต์ให้ใกล้เคียงกับมาเลเซียมากที่สุด
อย่างเช่นอาหารบางอย่างที่ที่เมืองไทยไม่มี

เพื่อที่ให้เหมือนอย่างเช่นอย่างเช่นฟองเต้าหู้หรืออย่างเช่นหมั่นโถ
มันจะเป็นอาหารคู่กับลกๆ
ร้านหนูที่ขายดีก็จะเป็นแนวสามชั้น
เป็นเบคอน เบคอนพันเห็ด
จะเป็นเบคอนพันหน่อไม้ จะเป็นไส้กรอกเบคอน
คือจะเป็นแนวเบคอนหรือจะเป็นเนื้อสัตว์
เวลาทานลูกค้าเลือกน้ำซุปได้สองอย่าง
วันนี้ฝนขอเลือกมัสมั่นและเย็นตาโฟค่ะ
ส่วนวิธีการทานก็นำลูกชิ้นผักและเนื้อที่เสียบเป็นไม้แบบนี้
จุ่มลงไปในน้ำซุปให้ชุ่ม
จะทานเลยหรือจะนำมาจิ้มกับน้ำจิ้มอีกครั้งหนึ่งก็ได้ค่ะ
ซึ่งมีให้เลือกลิ้มลองกันหลายรสชาติ
ใครเพิ่งลองเป็นครั้งแรก อาจจะลองชิมดูทุกอย่างก่อนนะคะ
เพื่อหาน้ำจิ้มที่เราชื่นชอบมากที่สุดนั่นเองค่ะ
นอกจากนั้นก็ยังมีบริการปิ้งให้ลูกค้าอีกด้วย

ซึ่งแบบปิ้งส่วนใหญ่นะคะมักจะนิยมทานกับน้ำจิ้มหมาล่า

หรือหากยังแซ่บไม่พอก็ใส่เพิ่มได้ตลอดเวลาเลยล่ะค่ะ
จากเสียงตอบรับนะคะ จากหนูคิดว่าคือหนึ่งเลย

พอเรามาทำตัวนี้แล้วเนี่ยเราถึงได้รู้ว่า
คนไทยไม่ได้ชอบทานแต่แป้งไม่ได้ชอบทานลูกชิ้น

ตั้งแต่ตามความเชื่อดั้งเดิมก็คือไปหิวกินลูกชิ้นกัน
นอกเหนือจากบาร์บีคิวนอกเหนือจากปิ้งย่าง
คุณสามารถเลือกได้ว่าคุณจะเอาต้มจะปิ้งหรือทอด
คือสามารถทานได้มามาที่เดียวทานได้ทั้งสามอย่าง

ชอบเดินทางหาของกินแปลกใหม่
ลองไปกันได้นะคะกับอาหารสไตล์มาเลเซีย
ซึ่งเปิดบริการแล้วที่หาดใหญ่เป็นเจ้าแรก

ร้านลกๆ อยู่ที่ถนนสุภสารลังสรรค์ช่องเขาอำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลา
เปิดบริการตั้งแต่เวลา สิบหก นาฬิกาเป็นต้นไปค่ะ
หรือจะโทรสอบถามกันก่อนที่หมายเลข
เป็นอีกหนึ่งร้านที่นักชิมไม่ควรพลาดเลยล่ะค่ะ
อุบลรัตน์ นวลเนียมข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน
โอ้โหเห็นแบบนี้แล้วไม้เดียวไม่พอแน่

ค่ะคนละโต๊ะอย่ามาทานด้วยกันเลย

แล้วก็ไปทานกันได้นะครับร้านนี้อร่อยแน่นอน